บ้านพักหลังหนึ่งสามีเนี่ยไปตกปลาตกปลาในบึงที่เขามีป้ายห้ามจับปลา
ค่ะ ได้ปลาชะโดมาตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยนะ ทุบหัวแร่เนื้อแช่ตู้เย็นเอาไว้
อยู่ดีไปดูนะฮะว่าภรรยาที่บ้านเป็นยังไงฮะ
กูอยากมึงตัวเฮีย
แต่อะไรมาผมก็ถอดครับ

คนไหนพี่คนไหน

เอากูมาฆ่าทำ
ไหม

อืม

แล้วก็ทำท่าคล้ายกับเหมือนแหวกไหว้อยู่ในน้ำ

คือสามีเนี่ยบอกว่าภรรยาเป็นอย่างนี้โอ้โหเกือบสามชั่วโมงอะ
ต้องเรียกกู้ภัยมาช่วยนะฮะแล้วก็พูดประมาณอย่างที่ท่านได้ยินเนี่ยฮะ

สุดท้ายนะครับพอกู้ภัยมาถึงนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ต้องหาทางช่วยนะฮะหาทางช่วยทุกวิถีทางนะฮะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นชาวกัมพูชาเนี่ยเธอก็อาการอย่างนี้ยังไม่หายนะครับ
คือถามสามีว่าเออก่อนที่ภรรยาจะมีลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
สามีบอกว่า ไปแอบตกปลาที่บึงแห่งหนึ่งในนิคมอมตะนครที่จังหวัดระยองมา
บึงแห่งนั้นเนี่ยปักป้ายว่าห้ามจับปลาไว้ด้วยนะ
ก็ฝ่าฝืนไปจับปลาไปตกปลามา ได้ปลาชะโดตัวใหญ่มาตัวหนึ่งนะฮะ
น้ำหนักประมาณสามกิโลกรัม ปลาชะโดนี่อยู่ในวงปลาช่อน ค่ะ
แต่กล้างมันเยอะกว่าคนก็เลยจะไม่ค่อยนิยมเอามาทำเท่าไหร่นะ
แต่ว่าสามีเขาได้มาปลาชะโดเนี่ยนะฮะมาถึงก็ทุบหัวแล้วก็แร่เนื้อ
ใส่ตู้เย็นเอาไว้ เตรียมไว้ทำต้มยำ จนสี่ทุ่มเมื่อวานนี้ฮะ ค่ะ
ภรรยาก็มีเรื่องแปลกแบบนี้เกิดขึ้นครับนอนอยู่ดี
มีอาการคล้ายถูกผีสิงเอามือบีบคอตัวเองลงไปแหวกไปไหว้
พูดแต่ว่าฆ่ากูทำไมฆ่ากูทำไมเนี่ยลักษณะแบบนี้ฮะ
ร้องไห้วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยสามชั่วโมงได้ ค่ะ
ฝ่ายสามีก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็เลยต้องโทรไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยหน่อย
กู้ภัยมาถึงก็อย่างที่เห็นครับทุกผู้ชมครับ ก็พยายามสอบพยายามถามนะฮะ
ก็ถามสามีก่อนป่วยอะไรหรือเปล่า เสพยาดื่มเหล้าอะไรหรือเปล่า
สามีบอกไม่มีเลยนะไม่มีประวัติป่วยอาการทางจิตอะไรไม่มีทั้งสิ้น
เสพยาอะไรไม่มีเลย ก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะหรือว่าจะถูกวิญญาณปลาชะโดเข้าสิง
ท่านผู้ชมอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่สามีบอกสงสัยวิญญาณปลาชะโดเข้าสิงเมียผมซะแล้ว กู้ภัยก็เลยเอาอย่างนี้นะ
เพิ่งไปทุบหัวปลาชะโดมาเมื่อค่ำใช่ไหม เอาเลยฮะกู้ภัยบอกมียันอยู่ครับ
ก็เลยเอาผ้ายันนะเครื่องรางของขลังสร้อยพระที่พกติดตัวกู้ภัยมาเนี่ย
ค่ะ นี่ฮะ สวดมนต์แล้วก็เอาไป ที่ตัวของหญิงสาวคนนี้ นะ
จุดทูปบอกกล่าวไปถึงวิญญาณปลาชโด ว่าเออเดี๋ยวจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะ
ค่ะนะฮะอาการก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะนี่ค่ะทั้งสร้อยพระทั้งผ้ายัน
อาการยังไม่ค่อยดีขึ้นจุดทูปบอกแล้วเดี๋ยวจะทำบุญที่สู่ถนนให้
ก็ยังไม่ดีขึ้นก็เลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าให้สามีเนี่ย
เอาเนื้อปลาชะโดที่แช่อยู่ในตู้เย็นที่ไปฆ่าเขาอะทุบหัวเขาอะ
เอาไปทิ้งเลยแล้วยกมือไหว้สัญญาว่าจะไม่ฆ่าปลาชะโดอีกต่อไปนะฮะ
เอาซากปลาชโดเนี่ยเอาไปโยนทิ้งที่บ่อที่จับเขามานี่แหละ อืม
ปรากฏว่าพอสามีไปแล้วก็ทำฮะโทรกลับมาที่บ้าน
กู้ภัยบอกว่าเออภรรยาดีขึ้น เออภรรยาหายเลยฮะ นี่ฮะ ค่ะ แปลกนะ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ ใช่ค่ะก็ใช้วิจารณญาณนะคะ
แต่ที่แน่คือชื่นชมกู้ภัยนะคะ เล่าข่าวอยู่บ่อย ครับ
กู้ภัยทำได้ทุกอย่างจริงจริงโอ้โหเรื่องของสัตว์มีพิษจับงูจับอะไร
เจอเรื่องราวความเชื่อความอะไรอย่างนี้เขาก็เออเขาก็ทำได้หมด
แก้ปัญหาได้หมด จริงนะคะ ช่วยเหลือทำได้หมดฮะ